สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ชีวิตคนเมืองทุกวันนี้เอาแน่ไม่ได้จริงๆครับ
ตื่นเช้าขึ้นมา ขับรถไปทำงานนั่งรถไปทำงานเห็นหน้าลูกเห็นหน้าเมียกันหลัดหลัด
ตกเย็นไม่กลับมาเห็นหน้ากันอีกแล้วเป็นศพ อุบัติเหตุบนท้องถนน
ประเทศไทยนั้นเราพูดกันแล้วพูดกันอีกว่ามาจนถึงวันนี้เราเป็นประเทศที่
คนตายบนท้องถนนมากที่สุดในโลก ถ้าไม่ตายเราก็มีคนพิการ
อันเป็นผลพวงจากรถชนเกิดอุบัติเหตุมากที่สุด มีคนที่เป็น
อัมพาต ติดเตียง เยอะแยะไปหมดเวลานี้แล้วคนเหล่านี้
ครอบครัวล่มสลายทั้งนั้น เมียหนีเมียทิ้ง
ถ้ามีลูก ลูกก็ต้องรอออกจากงานเพื่อมาคอยดูแลพ่อ
ถ้าไม่มีลูก พ่อแม่ซึ่งแก่เท่าก็ต้องมาคอยดูแลลูกที่เป็นอัมพาต
มพฤกษ์ติดเตียง มันเป็นสภาพที่
ใครไม่ไปเกี่ยวข้องไม่ไปรู้เรื่องกับครอบครัวเหล่านี้
ไม่รู้หรอกครับว่า ผลของ อุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ย
มันทำให้ชีวิตครอบครัวหนึ่งชีวิตคนคนหนึ่ง
มันต้องย่ำแย่ขนาดนั้น เมื่อวานนี้ก็เป็นข่าว
แล้วก็เป็นเรื่องที่ซ้ำซาก คือ มีรถเสียท่านคงดูในข่าวแล้วล่ะ
เป็นรถ รถกึ่งรถกระบะต่อสูงรถเสีย
แล้วก็ไปเข็นไว้ริมถนนริมทางถนนบนทางด่วน
ในช่องทางพิเศษ แล้วก็มี รถเบนซ์ ขับมาชน
สองคนตกลงไปก็เสียชีวิต มันไม่น่าเชื่อครับว่า
เขาอยู่กับที่อยู่ดีๆแต่ว่าต้องมา
ตายบนท้องถนน เรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ
เรื่องไปจอดบนไหลทางแล้วมีรถมาชน
เกิดหลายครั้งแล้ว เกิดหลายครั้งแล้ว
ถามว่าจะทำยังไง อุบัติเหตุบนท้องถนนประเทศไหนก็มีครับ
แต่ว่าเขามีน้อยกว่าเราเพราะคนของเขามีวินัยในการขับรถ
ถ้าคนไม่มีวินัยคนที่จะทำให้เขามีวินัย
ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งต้องเอาจริงเอาจัง
คนที่ไม่มีวินัยก็เข็ดหลาบ มันแก้กันอยู่เท่านี้ตอนนั้นแหละครับ
ทางอื่นไม่มีทางเลยครับ บ้านเรามีปัญหาทั้งสองเรื่อง
คนไม่มีวินัยไม่เคารพกฎจราจรแล้วจะทำยังไง
เวลาเราเขาขับรถขึ้นไปบนทางด่วน เขาจะมีเส้นขาวอยู่ขอบทาง
ระหว่างเส้นขาวกับขอบทางเนี่ยเขาเรียกว่าทางพิเศษ
ประเทศไหนในโลกนี้เขาก็รู้ว่าทางพิเศษเขาไม่ได้มีไว้ให้รถวิ่ง
แต่เอาไว้สำหรับฉุกเฉินเวลารถเสียรถไปเสียกลางทาง
เข้าไปไว้ในช่องทางพิเศษ เขาเผื่อทางไว้
แต่บ้านเราช่องทางพิเศษ กลายเป็นช่องทางปกติ
ขับกันหน้าตาเฉยผมว่าไม่มีใครรู้หรอกครับว่า นั่นน่ะมันผิดกฎหมาย
คำถามตามมาก็คือว่าอ้าวแล้วทำไมตำรวจจราจร
ตำรวจทางด่วน ไม่ไปดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งล่ะครับ
เพื่อให้คนไม่กล้าเข้าไปขับ ในเลนพิเศษ
คำตอบก็คือว่า เพราะประเทศไทยรถบนทางด่วน
มันติดหนัก เหมือนไม่ใช่ทางด่วน พอรถติดหนัก
สมมุติว่ามีอยู่สามเลน ไปทางนี้สามเลน
ถ้าไปห้ามคนวิ่งช่องทางพิเศษ สามเลนนั้นแถวจะยาว
แต่ว่าถ้ายินยอมให้คนไปใช้เลนพิเศษเลนซ้ายสุด
ที่มีเส้นขาวตีทึบไว้เนี่ย ก็จะทำให้รถค่อยๆระบายไปได้
ค่อยลดระบายรถค่อยระบายไปได้รถก็ติดบนทางด่วนน้อยลง
สุดท้ายขึ้นมาตำรวจก็ ทำเสมือนว่า เลนพิเศษตรงนั้นน่ะ
เป็นเลนปกติ เพื่อระบายรถ แล้วสุดท้ายมันก็เจออย่างที่ว่านั่นแหละ
รถไปเสียไปจอด ตายไปจอดเสียอยู่ก็มาเจอปัญหาอย่างนี้
เพราะคนที่ขับรถที่จะออกไปเลนซ้ายเนี่ย
บ้านเราพวงมาลัยขวานี่ครับ โผล่ไปกว่าจะรู้อีกทีว่ามีรถมาขวางอยู่
อย่างกรณีรถเบนส์ที่เมื่อวานเนี่ย ก็ขับเร็วเพราะว่าดูสภาพแล้ว
รถก็ไม่ได้ติดมาก พอไปขวางอยู่ก็ไม่ทันสิครับ
ก็ซัดตูมเลย ก็เกิดเหตุอย่างที่ว่า
แล้วจะทำยังไง นี่ก็มี ข้อแนะนำมาอีกว่า
ใครขับรถไปเสียบนทางด่วน พยายามเอารถเข้าไปไว้เลนซ้ายสุดให้ได้
แล้วปฏิบัติต่อไปนี้หนึ่งอย่าลงมาจากรถเด็ดขาด
เพราะเดี๋ยวจะถูกชนอีก ให้นั่งอยู่ในรถ
นั่งอยู่ในรถไม่พอคาดเข็มขัดนี้
โทรไปที่ตำรวจทางหลวง
ไม่ใช่ตำรวจทางหลวงตำรวจทางด่วน
แล้วเดี๋ยวเดียวตำรวจก็มา ก็เป็นคำแนะนำที่ดี
แต่มันฝืนวิสัยฮะ คนที่ขับรถไปเสียเนี่ย
อย่างน้อยก็ต้องเปิดฝากระโปรงดูนั่นดูนี่
ดูน้ำมันเครื่องดูหัวเทียนไม่รู้ล่ะอย่างน้อยก็เปิดดูว่า เอ๊ะมันมีปัญหาอะไร
และจะไม่ให้ลงมาจากรถเป็นไปไม่ได้
สุดท้ายขึ้นมา ไม่รู้จะแนะนำยังไง
แล้วเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก
ซ้ำแล้วซ้ำอีกเกิดขึ้นมาทีนึงก็นั่งสลดใจ
เป็นกำลังหลักของบ้านทั้งนั้นส่วนใหญ่ที่ออกมาทำงานขับรถเนี่ย
ลูกเมียไม่มีงานทำยิ่งหนักเข้าไปใหญ่

เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้ให้ฟัง
เพื่อจะบอกว่าแล้วจะทำยังไง
อย่างที่คุณสืบสกุลบอกเวลานี้
ทุกวันนี้คุณหมอแท้จริง สิริพานิช
ท่านก็มีไลน์ของท่านส่งมาทุกวันส่งมาถึงคุณบุ๊คส่งมาถึงผมด้วย
แล้วตัวเลขอุบัติเหตุแต่ละวันเนี่ยนะ
วันที่น้อยที่สุดเนี่ยประมาณยี่สิบคน
วันที่มากที่สุดบางวันถึงหกสิบคน
เนี่ย สิบธันวาเนี่ยเมื่อวานน้อยมาก
เมื่อวานซืนเสียชีวิตสิบแปดศพ

แต่วันอื่นผมเปิดดูเนี่ย บางวันสี่สิบศพ
วันธรรมดาธรรมดานี่ไม่ใช่สงกรานต์ไม่ใช่ปีใหม่
ไม่ใช่ลอยกระทงวันธรรมดาธรรมดานี่แหละ
แล้วเจออย่างนี้ทุกวัน เราจะทำยังไง
เมื่อวานซืน เจอตำรวจจราจรท่านหนึ่ง
ท่านมาบอกว่าคุณสุภาพช่วยฝากเตือนหน่อย
เดี๋ยวนี้เวลาดูคดีจราจรเนี่ย
เราจะพบว่า มีรถชนกันเยอะแยะเพราะโทรศัพท์มือถือเป็นเหตุ
แต่ก่อนเนี่ย ขับรถไปพูดโทรศัพท์ไป

เดี๋ยวนี้มันถึงขั้น ขับรถไปเปิดไลน์ดูไป
รถวิ่งไม่เร็วมากเปิดไลน์ไป
เปิดไลน์อ่านไลน์นะไม่เท่าไหร่ กดส่งไลน์ด้วย
แล้วก็เผลอไปกระทบกระทั่งกับรถคันหน้าเขาอ้าวไปโรงพัก
บางคนพอชนตูมเสร็จปั๊บสิ่งที่ทำคือรีบปิดโทรศัพท์มือถือ
เพื่อไม่ให้รู้ว่าสาเหตุมาจากเล่นมือถือเล่นไลน์ อ่านไลน์แล้วส่งไลน์
ถ้ารถมันติดมากไม่เท่าไหร่
นี่บางคน รถวิ่งเร็วพอสมควรนะยังเหลือบตามาดูแป้นเพื่อจะส่งลายพิมพ์ได้
ประเทศไหนเขาเขายอมให้ทำอย่างนี้กันล่ะครับ
ขอให้สภานิติบัญญัติออกกฎหมาย
ตายกว่าจะออกได้หรือออกไม่ได้
ในที่สุดออกได้ ก็ไม่มีใครนำพาไปจับ

อ่าแล้วเวลานี้มันลามมาถึงขั้น มาถึงขั้น ขับโทร
ขับรถไปเล่นไลน์ไปแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ เราจะทำ

เพื่อไม่ให้วันวันหนึ่งเนี่ย ต้องมีคนเจ็บคนตาย
แล้วต้องมีคนติดเตียงแล้วก็มีครอบครัวที่ล่มวิบัติไป
เพราะอุบัติเหตุการจราจร วันนี้ก็เอามาขีดเส้นใต้ให้ฟังเท่านั้นแหละครับ
ไม่มีข้อเสนอไม่มีทางออกอื่นนะครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับเตือนกันทุกวันเลยนะอาจารย์ ได้แต่ถอนหายใจนะ
คือคนไปทำงานเนี่ยไม่ได้ไปไม่ได้ไปรบนะไอ้ไปรบรู้แล้วว่าไปเสี่ยงชีวิต
นี่ไปทำงานเช้าเห็นหน้าลูกเห็นหน้าเมียอยู่ ตกเย็นไม่เห็นแล้ว
บอกว่าตอนเช้าพี่ชายยังคุยกับเขายังยิ้มกับเขาอยู่เลย
เออ แล้วเมียเขา บอกว่ายังมาหอมแก้มยังมากอดลายังมากอดบอกลูกอยู่เลยตกเย็นเนี่ย
จะแต่งงานกันอยู่แล้วนะครับ นะครับก็เตือนภัยกันทุกวันแบบนี้

เวลาที่เกิดอุบัติเหตุบนทางด่วนอย่างที่อาจารย์บอกคือ

แล้วที่สำคัญเนี่ยต้อง ใส่เกียร์ P หรือเกียร์ park เนี่ยไว้เลย ครับ
เบรกมือด้วยเพื่อไม่ให้รถมันขยื่นไป
หรือถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องลง จริงๆครับ

ให้ยืนอยู่ห่างจากรถที่จอดเสีย ประมาณห้าเมตรครับ

คุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นบอกหาอะไรไปกั้น
กลวยไปวางห่างจากรถสักสามสิบเมตรก่อน

ชอบอาจารย์สุภาพมากติดตามทุกวันนะครับ